เอาละค่ะในช่วงนี้ใครที่ชอบทำบุญด้วยชอบเสี่ยงโชคด้วย
ขยับเข้ามาใกล้ใกล้จอกันเลยนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆจอได้เลยนะคะ
ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่นั่นเนี่ยเขามีการตั้งพุ่มกระถิ่นเอาไว้ใครอยากจะทำบุญก็นำเงินไปติดไว้
แล้วก็แลกเอาลอตเตอรี่กลับบ้านนะคะได้ทั้งบุญได้ทั้งเสี่ยงโชคด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนเลยที่ร้านอาหารหน้าโรงเจบ้วนฮกตั้ว
ถนนเสรีนิยมเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
บริเวณหน้าร้านเนี่ยเขามีการตั้งพุ่มกระถิ่นแลกบุญ
ที่ไม้เสียบมีสลากกินแบ่งรัฐบาลเหน็บอยู่จำนวนมาก

โดยมีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาร่วมทำบุญกระถิ่น
เพื่อแลกกับลอตเตอรี่กันอย่างต่อเนื่องเลย
นางสาวน้องยางงามอายุห้าสิบสองปี

ปกติเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
เมื่อสี่ปีก่อนได้รับพุ่มกระถิ่นมาตั้งให้คนผ่านไปผ่านมา
ร่วมทำบุญก็เลยนำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาเนี่ย

กระทั่งมีลูกค้ามากินอาหารและขอแลกเปลี่ยนสลาก
โดยให้ใบละหนึ่งร้อยบาท
ก็เลยเกิดไอเดียชวนครอบครัวมาร่วมกันลงทุน
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดละห้าเล่ม
นำมาติดพุ่มกระถิ่นที่หน้าร้าน

โดยลูกค้าที่รับประทานอาหารเห็น

คือได้บุญด้วยได้เสี่ยงโชคด้วยนะคะ
ส่วนตัวส่วนตัวเธอเองรู้สึกว่ามีความสุข
เพราะไม่ได้บังคับใครให้ต้องทำบุญ
และไม่อยากแจกซองเรียรัยใคร
ที่ผ่านมารวมเงินได้กว่าหนึ่งแสนบาท

และสาราที่วัดในถิ่นธุรกันดาลมาแล้วนะคะ
ปีนี้ตั้งใจจะนำเงินทั้งหมดที่ได้
ไปร่วมทอดกระถิ่นสร้างกำแพงวัดบ้านน้อย
ตำบลบางตันอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ในวันที่แปดตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ

ก็มักจะมีคนมาสอบถามขอทำบุญด้วยบ่อย
เพราะมีคนได้โชคจากการทำบุญครั้งนี้หลายคน

ถูกเลขหน้าสามตัวร้อยใบ
ทำให้มีผู้โชคดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็เลยมีคนเข้ามาขอร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะ
นี่ก็ถือว่าได้สองต่อเลยนะคะได้ทำบุญด้วย

สำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคเนี่ยน่าจะได้โชคสองเท่า
นะแล้วก็ไม่ต้องไปหาทำบุญที่อื่นด้วยนะ
ทำบุญแบบนี้แล้วก็ได้กลับบ้านไปลุ้นด้วย
หลายคนก็ลุ้นค่ะว่าเราจะถูกรางวัลไหมอย่างน้อย
ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้รางวัลเล็กน้อยก็ยังดี